ตอนนี้หลายคนคงกลับจากภูมิลำเนาเข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้วนะครับ
แต่ว่าหลายครอบครัวยังคงวางแผนทำกิจกรรมเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทย

เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่สภาพอากาศนั้นค่อนข้างแตกต่างกัน
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานตอนบนครับ
ตอนเช้าตอนค่ำอาจจะมีอากาศหนาวเย็น
แต่ว่าตอนช่วงบ่ายแดดอาจจะร้อนเป็นพิเศษ

ขณะนี้ได้รับอิทธิพลจากลมเย็นที่มาจากจีนนะครับ
แต่ว่าการมาครั้งนี้ไม่ได้แรงเท่ากับช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
ดังนั้นจึงทำให้ช่วงเช้ามีอากาศเย็นสบายครับ
แต่ว่าช่วงตอนบ่ายแดดค่อนข้างแรงเมฆค่อนข้างน้อยนะครับ
ทำให้แสงแดดนั้นสามารถให้จะโดนผิวได้เยอะเป็นพิเศษ

ก่อนหน้านี้มีกลุ่มหมอกเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่

แต่ว่าขณะนี้จะสังเกตว่ากระแสลมนั้นเริ่มมีความแรงขึ้น
ก็จะสามารถถ่ายเทเอาหมอกควันต่างที่ปกคลุมอยู่บริเวณดังกล่าวนั้นออกไปได้นะครับ
แต่ก็อาจจะออกไปได้ไม่เยอะเท่ากับช่วงที่ผ่านมา
ดังนั้นใครที่จะต้องออกกำลังกายตอนเช้า
อาจจะต้องระวังหน่อยเรื่องของฝุ่นละอองที่มีโอกาสสูดเข้าไปในปอดได้นะครับ
ส่วนกระแสลมจะแรงในช่วงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเจอคลื่นนะครับ

ใครที่จะทำกิจกรรมบริเวณนี้คงต้องระวังเป็นพิเศษ
ส่วนฝั่งอันดามันคลื่นลมค่อนข้างสงบนะครับ

จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับ

เพราะว่าจุดดังกล่าวจะสังเกตว่ามีสีม่วงพาดผ่านอยู่
เป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง
ที่สำคัญมีโอกาสเกิดลูกเห็บเหมือนช่วงที่ผ่านมาด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งหมดนะครับ

สภาพอากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
วางแผนแล้วก็ตรวจสอบจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับ